พาไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหน่อย
เห็นได้ตามภาพข่าวเลยว่าน้ำไหลที่ตอนนี้
ไหลเชี่ยวแรงแล้วก็ท่วมสูงนะคะ
การเดินทางถนนต่างเส้นทางต่าง

พยายามจะกระแสฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวไป

ไม่รอดยังไงไปดูภาพพร้อมกันค่ะ

ว่าจะฝ่าน้ำที่เชี่ยวกราก

นะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมรถคันนี้เป็นรถออฟรถดัดแปลง

ที่เขาชื่นชอบไลฟ์สไตล์การ adventure ค่ะ
พยายามขับฝากกระแสน้ำในลำทาน

แต่ว่าต้านกระแสน้ำที่มีระดับสูง

จบแล้วดับเลย เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้เลยจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ

มิดห้องเครื่องแล้วก็เครื่องดับในที่สุดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในครองมะเดือ
หมู่ที่หนึ่งในตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ระหว่างเกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยคุณผู้ชมเห็นไหม
ยืนดูเหตุการณ์อยู่สองฝั่ง
ทุกคนตกใจแต่ก็เอาใจช่วย

สุดท้ายเนี่ยต้องใช้รถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อติดตั้งสลิงค่ะ
มาลากรถที่จอดอยู่อีกฝั่งนะคะ
ลากรถที่จอดอยู่อีกฝั่งแล้วก็นี่เลยค่ะ
ค่อยลากรถออฟรถคันนี้นะคะขึ้นไปค่ะ
ก็โชคดีล่ะที่คนขับแล้วก็เพื่อนที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย

ลุ้นนะคะแต่ว่าแหมแค่เห็นกระแสน้ำแล้วเนี่ย

ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้จุดนี้จำข่าวนี้ได้ไหม

ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยแล้วที่ล่วงลงมาเนี่ย
นะฮะจุดเดียวกันเนี่ยโปรดิวเซอร์ยืนยันมาแล้ว

สภาพรถต้องพร้อมจริงแล้วก็คือมันน้ำมันแรง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ท่วมฝากระโปรงแล้ว